รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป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
กติกาง่ายๆของการแสดงคือ

โตขึ้นอยากเป็นคนครับ

บอกเลยเขียวหวานใช่ไหม

และพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง
เพื่อนพร้อมบ่ค่ะ แล้วหนูรู้ว่าเต้นกับใครเต้นไงหนูเดินมาหน้าพี่หอยแล้วเต้นแบบเนี้ย ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด ร้องได้

ทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น ในยกที่แล้วน้องวินนี่หลั่งน้ำตา
ด้วยความดีใจที่สามารถนำคะแนนมาให้ทีมได้สำเร็จ
ในการแข่งขันเดี่ยวยกสุดท้ายของตัวเองมาในยกนี้
น้องซีซ่าและน้องตินาจะมีไม้เด็ดไม้สุดท้ายอะไรมาสู้กัน
ต้องมาเชียร์กันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
คณะกรรมการทั้งสามท่านรอพบอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
พี่หอยพี่ไอซ์และพี่ฝนครับสวัสดีครับ
เอาละครับเด็กคงจะพร้อมแล้วตอนนี้มาพบกับเด็กซ่าทั้งสองทีม

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายกโดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

และเป็นการร้องเดี่ยวของน้องๆนะครับผม
น้องตินานะครับมากับเพลงไงง่องของพี่ตั๊กกะแตนชนระดานะครับ

เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่สนุกค่ะ
และหนูก็จะทำให้มันสนุกกว่านี้ค่ะ
เพราะยกนี้เป็นเพลงแข่งเดี่ยวครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ส่วนน้องซีซ่านะครับเลือกเพลงคิดถึงนะครับของอาสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ

ที่ผมเลือกเพลงนี้มานะครับ เพราะอยากให้คนดูจดจำครับ
เพราะว่าเสน่ห์ของผมคือลูกคอกับคิ้วครับ

ถ้าพร้อมแล้วลุยไป เลย

เด็กซ่านะฮะซีซ่าและตินานะครับ

ศึกลูกทุ่งแดนสมัยใหม่นะครับผม
ปะทะกับลูกทุ่งหวานย้อนยุคครับผม
อ่า เอาให้มันรู้กันไปเลยว่าสมัยใหม่กับย้อนยุคจะเป็นยังไง

ขอบคุณพี่แจ๊คชุมแพรครับ
มาคุยกับเด็กน้อยทั้งสองคนดีกว่า

เดี๋ยวเผื่อว่าเราโตไปนะลูกนะมันต้องครบเครื่องจริงเด็กสมัยนี้นะครับ

การแสดงเนี่ยจริงแล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ารับส่งกันมันต้องให้ลงกัน
ถ้าเขาส่งมาอย่างนี้แล้วเรารับไม่ถึงเขาอารมณ์มันก็ไม่ได้

เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเรียกเป็นตัวเลยเหรอฮะเนี่ย
ทำไมอะตัวละครเขาก็เรียกเป็นตัว

เนี่ยตัวนี้นะลูก เขาเล่นดีดี
เวลาเขาเล่นอะไรเขาเล่นสุดตัวมากเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นปรมาจารย์แห่งแอคติ้ง
โอ้โหไม่อยากพูดถึงขนาดนั้นเลย
คุณน่ะคู่แข่งกับครูอ้วนมณีนุษย์เลย

กติกาง่ายของการแสดงคือ

สมมติคุณผมส่งไปว่าสวัสดีครับ

เวลา acting จะต้องมองหน้ามองตา

ผมสบายดีครับ อะไรนะครับ

พื้นฐานไงส่งแค่ไหนรักเท่านั้น

ซีซ่านามสกุลอะไรครับ

เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ปห้าทับสามครับ ไม่ปัดครับ

ถามอะไรมันดีเนี่ย

โตขึ้นอยากเป็นคนครับ

นี่ เออ

ชื่อว่าวิมลินทองรักค่ะ

โอ้โหเลย โอ้โห

นี่เขาเล่นเล่น acting แบบอีกแบบหนึ่ง
นอกจากการส่งแค่ไหนรับเท่านั้นแล้ว

ได้แค่ body เท่านั้นกับหน้าตา

นั่นกำลังมอบอะไรฮะน่ะ ดอกไม้

ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ

ดีใจเยอะเลยพี่เขาอาจจะดีใจเยอะ ความดีใจ
ว ทำไมไม่กิ

เสียใจ คุณ เสียใจเพราะคุณไม่มีการ เดี๋ยว

มองหน้ากันมองตากัน

อันนี้คือพอพอสังเขปแล้วกัน พอสังเขปพอสังเขป

วันนี้สองซ่าอย่างน้องซีซ่าและน้องตินา
ไม่มีใครยอมใครแน่
ช่วงหน้าน้องตินาจะมาขอซ่าด้วยเพลง

ให้น้องซีซ่าได้หงายเงิบกันไปเลย

รอชมกันช่วงหน้าครับ

ไงไงไงงอ

สุดท้าย
เพลงเดี่ยวยกสุดท้ายของน้องตินา

อย่าลืมนะว่าคะแนนเราตามเขาอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้หนูทำได้ดี
หนูอาจจะได้คะแนนยกกำลังซ่า

ของตั๊กกะแตนชนระดานะครับ
ถ่ายทอดบทเพลงโดยน้องตินา แล้วพอตาเปิดผ้ามันกัง ผ้ามันกัง สาวหมอลำสิพามวนคนโน

แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหม
แต่ความสุขทางใจ
คือเด้งใส่หมอลำ
มันบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียง
ฝนสิตกฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง

งงงอ

ค่ะ คนโสดขยับมา
สิพายา
วยาวยาวสมาลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเขาอย่าเศร้าอย่าเออซึม
ตรึมตรึมตรึมในเวทีนั้นตรึมตรึมตรึมหมดให้มันลืม
ลืมคนที่ทิ้งเราไป เป็นกันไงงงบ่สนหัวกอดผู้ใด
เต้นหน้าเวทีบ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่อีอีอีอีอีอีอี
หัวใจมักหมู
เพื่อนเอ๋ยพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเอ๋ยพร้อมบ่ค่ะ
คนโสดขยับมา สิพายาวยาว
ยาวยาวสบลับเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าเออซึม
ตรึมตรึมตรึมในเวทีนั้นตรึมตรึมตรึมหมดให้มันลืม
หนึ่งคนที่ทิ้งเราไป เต้นกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใด
เป็นดาวเวเทถ้าบอสั่งความวุ่นวาย
ผู้สาวยกใหม่ หัวใจมัก

ขอบคุณมากค่ะมาแล้ว

คุณแม่เหนื่อยกว่าลูกอีกค่ะ

นู่นข้างบนนู่นแถวบนเลยนู่น

ฝนก็ไม่รู้จะสอนอะไรหนูแล้วนะลูก
หนูแบบทำได้เก่งมากแล้วลูกสุดยอดครับ
คือเมื่อตะเกียก่อนที่ตีนาจะเริ่มร้องไงง่องเนี่ย

เราก็บอกว่าอย่าอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเหนื่อยเดี๋ยวจะหอบ
คำเตือนเมื่อตะกี้คืนได้ไหมคะ
รู้สึกใช้คำสิ้นเปลืองอะค่ะ
เพราะว่าแบบไม่ต้องบอกเขาเลยอะแม่
เขาแบ่งของเขามาเสร็จสับ เว้นวรรคเสร็จสั่ บ ใช
เขารู้ว่าเวลาเขาร้องเขาต้องร้องแบบไหน
เขารู้ว่าเวลาเขาเต้นเขาใส่ได้แค่ไหน
แล้วเขากลับไปร้องเขาต้องทำยังไง
ใครวะเนี่ย ใครกลับมาเกิดอะ เออ

นี้แม้กระทั่งเดินมาเต้นนะ เต้นกับพี่ฝนก็เต้นท่าหนึ่ง คือเขารู้ว่าเต้นกับใครเหมาะ
หนูรู้ว่าเต้นกับใครเต้นไงหนูเดินมาหน้าพี่หอยแล้วเต้นแบบเนี้ย ใช่ใช่ เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะ
ไม่มีอะไรจะติเลยนะมีแต่ชมวันนี้

ผมรู้สึกว่าการร้องของเขากับการเต้นของเขาเป็นเนื้อเดียวกัน
จังหวะตกจังหวะยกจังหวะอะไรเขาเขาทำได้เนียนหมดเลย
ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้เลย

ใครสักคนเนี่ยมาอยู่ในร่างของเธอตินา
แต่ผมว่าเขาเดี๋ยวสักระยะหนึ่งเขาจะ รู้แล้วเขาจะตรงไปทางไหน ครึ่ง ครับครับ
ซึ่งเขามีความสามารถรอบด้านอยู่แล้ว
และน้องจะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังครับ

น้องตินาโชว์ความมันให้เวทีสะเทือน
คู่แข่งอย่างน้องซีซ่ายังต้องลุกขึ้นมาเต้นด้วยเลย
ช่วงหน้าน้องซีซ่าจะสู้น้องตินาไหวไหม
มาเอาใจช่วยน้องซีซ่าพร้อมกันเลยนะครับ
ตุ้มแต่เห็นบุญตา สุดาวันดี วันนาชวีอารีสา รา

วันน่าจะวิอาริสารา
เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะ

บอกค่ะ คนโสดขยับมา

วันนี้ซีซ่ากับบทเพลงคิดถึง
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคลี
คิดถึงปรานีน้องที่ชัยนา
คิดถึงหลานสาวยาโม ที่เมืองโคราช
หัวใจจะขาดร้อนร้อน
คิดถึงพยงที่อยู่ระยอง
คิดถึงสายทองที่ยโสธร
คิดถึงนงลักสุภาคระพี
ไม่มีวันผ่อน
จะหลับจะนอนทอดทอนหรือไทย
ตุ้มแต่เห็นบุญตาสุดาวันดี
วันนาชวีอารีสา รา
ถึงเจ้าจะลืมพี่ไม่เป็นไร
ขอบัตรเชิญไปหาใครวิวา
คิดถึงอำพรที่อยู่สุพรรณ
คิดถึงบุลันที่เมืองยะลา
คิดถึงเน่งน้อยกลอยใจ

พี่อยากไปหา ค่ารถมา

ธรรม

แต่เห็นบุญตา สุดาวันดี
วันนาชวีอารีสา รา
ถึงเจ้าจะลืมพี่ไม่เป็นไร ขอบัตรเชิญไปหาใครวิวา
คิดถึงเน่งน้อยกลอยใจวิไลคำลาพี่อยากไปหาค่ารถไม่มี

นึกเลยนะคะว่าพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณ
จะมีแดนเซอร์ประจำทีมมาด้วยนะครับ
มากันทั้งทีมเลยนะครับวันนี้มาช่วยกันเต้นนะครับ
คิดถึงทุกจังหวัดเลยคิดถึงทุกคนเลยอะที่ไปนะ

ตินาเป็นไงคะเขาคิดถึงเราอะ
เพราะเท่ด้วยค่ะ

เท่ตรงลูกไหนลูกคอเหรอลูกเอื้อน

เลยค่ะคำว่า amazing ครับ

สวัสดีพ่อสอนเพชรนะครับ
คือชื่นชอบพ่อสอนเพชรเหมือนกัน
ไม่คิดว่าพ่อจะมาอยู่ในร่างของเด็กน้อยด้วย

โหแบบเหมือนฟังเสียงพ่อสอนเพชรหนุ่มๆจริงๆนะ
เสียงตอนหนุ่มๆก่อนที่จะเป็นก่อนที่จะเป็นผู้ใหญ่ในตอนนี้
ก็จะเสียงประมาณนี้แหลมสูงใส
คิดถึงเน่งน้อย
ลอยใจวิไลคำลา
พี่อยากไปหา ค่ารถไม่มี

ร้องวิธีการออกเสียงวิธีการเอื้อนเอ่ยเนี่ย
มันคือการแบบชอบจนเกิดเกิดการร้องตาม

แต่ว่าถ้าซีซ่าลองกลับไปฟังอย่างละเอียดจริงๆเนี่ย

มันจะมีท่วงทำนองอยู่ในนั้นหมดเลย

ของน้องซีซ่าก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ

คือประสบการณ์ในการจีบหญิงเขาอาจจะอาจจะน้อยหรือเปล่า
เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเขาชอบแล้วเขาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะ

ที่ร้องเพลงได้อย่างมีเอกลักษณ์โดยที่มีคุณอาสอนเพชรเป็นต้นแบบ
แล้วก็เขาก็จะหาเสียงของตัวเองเจอในสักวันหนึ่ง
เก่งจริงๆเลยลูกเก่งมากๆเลยอะ
ลูกคอเนี่ยไม่ธรรมดา
ถ้าเขาโตนะพี่ฝนว่าลูกคอเขาขั้นเทพ
เพราะฉะนั้นเพลงแบบนี้ซีซ่าฟังเยอะๆเลยลูกฝึกเยอะๆ
แล้วก็ตอนนี้หนูยังอยู่ในช่วงของการไต่
ไต่ลูกระดับบันไดของลูกเอื้อนอยู่ลูกไอ้คำว่า สุพรรณหนูเก็บได้หมดนะลูก
แต่มันยังไม่ลื่นเท่านั้นเอง คิดถึงอัมพรที่อยู่สุพรรณ อยู่ สุพรรณ เนี่ย
ยังยังยังจะเป็นแบบว่าสุพรรณเห็นไหมมันจะเนี่ย
มันจะมีระดับนี้เพราะฉะนั้นซีซ่ามาถูกทางแล้ว
ซีซ่าไต่ได้ถูกระดับแล้วเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังขรุขระอยู่เท่านั้นเอง
วันนี้ไม่อยากจะติอะไรลูกครับเพราะว่าลูกกำลังศึกษาอยู่
แล้วก็กำลังทำได้ดีถ้าให้คะแนนก็เกรดสี่อะครับ
เก่งมากค่ะโอ้โหที่อื่นไทยอย่างที่อุ้นมุษย์สองคนบอกเลยว่า
เขาจะเติบโตขึ้นไปเป็นนักร้องที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นเหมือนพี่สอนเพชรอาชัยเมืองสิงห์ อาเอ่อ เออ
ใครกับยิ่งยงยอดวงงาม สดใสคุณสายันเนี่ยเขาจะมีเอกลูกทุ่งส่วนใหญ่ สดใสรุ่งโพธิ์ทอง
จะมีพอ ปุ๊บแล้วเนี่ยคนนี้ใช่เลยคนนี้ใช่เลย เอกลักษณ์
พี่เชื่อว่าซีซ่าอนาคตข้างหน้าจะต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแน่นอน
โชคดีครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับทั้งสามท่านครับ
สมกับเป็นสาวกของพ่อสอนเพชรรักเดียวใจเดียว
ที่น้องซีซ่าร้องออกมาคงทำให้กรรมการหนักใจน่าดู
สุดทั้งสองคนนะครับ สุดครับสุดจริง สุดไหม
นาเป็นไงไงง่อง ตินาถ้าเป็นเด็กทั่วไปนะครับ
ถ้าร้องเพลงไงง่องน่าจะหมดแรงตั้งแต่ครึ่งเพลงไปแล้วครับ
แต่อันนี้โอ้โหแรงดีมากแล้วก็พลังเยอะมาก
ทั้งร้องทั้งเต้นคุมลมดีครับผมถือว่าเก่ง
สำหรับซีซ่าก็ส่วนตัวผมชอบน้องอยู่แล้วมันแน่นใช่ไหม
เพราะว่าร้องเพลงลูกทุ่งแบบได้ดีมาก

ขอบคุณพี่เลี้ยงสุดแซ่บของเรามากๆเลยนะครับ
เอาล่ะรอบที่สามยกที่เก้า
ทีมที่ชนะคือทีม
รอบหน้าจะเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้ว

ถ้าใครได้คะแนนไว้ก่อนก็อุ่นใจแล้วครับ
แล้วดีทั้งคู่

ทีมที่ชนะคือทีม
สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวเอาใจ

แล้วก็รู้สึกที่ทำให้เพื่อนมีความสุข
ทำให้ท่านผู้ชมมีความสุข
สองคะแนนออกมา ศึกครั้งนี้สนุกแน่ๆเพราะ
ตอนนี้คะแนนมาตีเสมอกันแล้วนะ
ถ้าคณะกรรมการสองท่านนะครับเทคะแนนนั้นให้กับทีมหนึ่งทีมใดไป
นั่นหมายถึงว่าทีมนั้นจะได้เงินทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปหนึ่งแสนบาท

ทีมไหนจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปได้ใน
และแล้วน้องตินาผู้มากับความมัน
แบบร้องดีไม่มีแรงตก
ก็คว้าชัยให้กับทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวได้สำเร็จ
ทำให้ทั้งสองทีมทำคะแนนตีเสมอกันได้แล้ว
ปรบมือให้ทั้งสองทีมเลยครับ
หลังจากที่ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
คะแนนกลับมาเสมอกันในยกนี้
พรุ่งนี้พวกเขาจะต้องเข็นความซ่าจนหยดสุดท้าย
มาเพื่อชิงชัยกันในยกชิงชนะเลิศ
ทีมใดจะคว้าเงินทุนก้อนใหญ่กลับไปมอบให้บ้านเกิดได้สำเร็จ
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
เปิดศึกในรอบชิงชนะเลิศ
สุดเดว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้

ใคร ใคร นี่นะครับโนเกียชอบครับ

แล้วได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปหนึ่งแสนบาทในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ